เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เราเคยนำเสนอเรื่องราวของซากสุสานเก่าแก่ในจังหวัดชายนาฏ

จนสุดท้ายก็ต้องพึ่งทางรัฐภาครัฐมาช่วยเก็บกวาด
มาช่วยเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามีอีกหนึ่งพื้นที่แล้วค่ะ
นั่นก็คือในอำเภอสรรคบุรีนะคะ
ตอนนี้พบสุสานสารพระภูมิถูกวางระเกะระกะอีกแล้วค่ะ

คือเขาบอกว่าตอนนั้นจำได้ที่มีคนขี่รถจักรยานผ่านไปด้วย

แล้วก็เห็นว่ามีคนนั่งอยู่เต็มเลย
แต่ปรากฏว่าหันไปอีกทีเฮ้ยไม่มี

ก็เลยสร้างความหวาดเสียวสยดสยอง
ขนลุกขนพองให้กับคนในพื้นที่แถวนั้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าหากใครขับรถผ่านไปผ่านมา
บริเวณริมถนนทางหลวงชนบทหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า
ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างตำบลโพงาม
กับอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
กับบ้านชนะสูตรอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
คงจะพบเห็นว่ามีผู้ลักลอบนำซากสารพระภูมิ
แตกหักชำรุดมาทิ้งไว้จำนวนมากกว่าห้าร้อยหลัง
ไม่รู้ว่าย้ายจากที่มโนรมมาไว้ตรงนี้หรือเปล่า

โดยเฉพาะที่บริเวณโคนต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ

ก็จะมีทั้งตุ๊กตานางรำ

แล้วก็ตุ๊กตารูปเหมือนต่างอีกนับพันชิ้น

สร้างความน่าสะพรึงกลัวและความร้อน

นี่ขนาดถ่ายกลางวันอย่างที่คุณนิวนาวบอกนะคะ
เส้นทางเส้นนี้ยังน่ากลัวขนาดนี้เลยอะคุณผู้ชมดูสิ
คือเขามีความเชื่อกันว่าสารพระภูมิเก่าที่มันหักพังแล้ว
มันจะทำให้เกิดสิ่งไม่ดี

ก็เลยคงจะไปกองสุมกันเอาไว้แบบนี้

ยิ่งตอนกลางคืนผมสังเกตไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีเสาไฟ

แล้วก็จะมีแต่ไฟจากรถเป็นบางจุดที่กระทบกับสารพระภูมิ

ดิฉันคนนึงแหละค่ะไม่ผ่าน

ชุดสบายเฉียงคุณเห็นไหมด้านข้างริมนี่นี่นี่
คือที่บอกว่ามันน่ากลัวก็เรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าพอขับผ่านไปในช่วงกลางคืน
แล้วไฟคุณไปส่องเห็นสบายข้างอย่างนี้

แล้วเหมือนมีลักษณะเป็นเหมือนหุ่นใช่ไหมคะ
แล้วก็มีสีเนื้อมันก็จะเอ๊ะแบบเป็นมีใครยืนอยู่หรือเปล่า

ใช่คือคนขับรถผ่านแล้วเห็นเป็นเงา

เอาจริงนะแค่ต้นไม้ใหญ่ดิฉันยังตกใจเลยอะบางทีอะ
แล้วยังไงเขามีการเคลียร์พื้นที่ไปเรียบร้อยหรือเปล่า
คือผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็ติดต่อสอบถามไปยังนาย
ชัยบูลแจ่มซีริผู้อำนวยการทางหลวงชนบทชัยนาธ
ซึ่งก็ได้รับคำตอบนะคะว่าเพิ่งทราบเรื่องค่ะ
ว่ามีคนนำซากสารพระภูมิไปทิ้งไว้มากมายขนาดนี้
แต่ก็จะเร่งส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจก่อนที่จะมีการนำเครื่องจักรเข้าไปเก็บ
แล้วก็ปรับภูมิทัศน์บริเวณนั้นให้สวยงามสะอาดตา

โดยเขาเกรงว่าคือวางไว้แบบนี้นานมันจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ

และหากผู้ชมยังจำกันได้
อย่างที่ดิฉันบอกไปเราเคยนำเสนอข่าวในลักษณะแบบนี้ไปแล้ว
นั่นก็คือพื้นที่ในอำเภอมโนรม
ชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านสื่อไปหลายครั้ง
แล้วก็ตอนนี้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
เก็บย้ายซากสารพระภูมิและปรับปรุงภูมิทัศน์
พร้อมกับกำชับด้วยว่าห้ามเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกค่ะ